อีกหนึ่งคนก็คือธีรทรบุญมาทันครับ
ซ้ายทีมชาติไทยได้รับข่าวดี
ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบ ปี
ล่าสุดจะบุกไปเยือนชุนบุ๊กมอเตอร์ทีมจากเกาหลีใต้
ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ครับ
สมัยอยู่กับบุรีรำแล้วก็เมืองทอง

ในปี สองพันสิบสาม และยังเป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับ
กับทีมจากต่างประเทศหลังจากก่อนหน้านี้นะครับ
ในปี สองพันสิบเอ็ด มาแล้วนะครับ

โดยเฉพาะลูกตั้งเตะลูกฟรีคลิกนี่แหละครับ